มีเหตุการณ์อุกอาจเกิดขึ้นที่บ้านพักหลังหนึ่ง

เมื่อลูกชายวัยสิบห้าปีของบ้าน
มองหน้ากลุ่มวัยรุ่นขาโจในพื้นที่
ก็เลยถูกตามมาอารวาสพยายามทำร้ายถึงบ้านพัก

ย้อนกลับไปเมื่อสามวันก่อนช่วงสี่ทุ่มตรง
นายธนารักษ์เพิ่มโสภาเด็กหนุ่มวัย สิบห้า ปี
ถูกกลุ่มวัยรุ่นแปลกหน้านับสิบราย
บุกไม้ปองชีวิตจนเกือบเอาชีวิตไม่รอด
ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นภายในซอย ยี่สิบสี่ทับสาม
ของหมู่บ้านบัวทองเขตจังหวัดนนทบุรี
เขาจะเอาท่าเดียวจะแบบจะเข้ามาในบ้านอย่างเดียวเลย
จะเข้ามาผมบอกให้ลูกสาวบอกโทรแจ้งตำรวจเลย
เรียกตำรวจออกลูกสาวกดโทรเสร็จปุ๊บ

เรื่องราวทั้งหมดถูกนำมาเป็นประเด็นก็เพราะว่า
นายธนพัฒน์พี่ชายคนโตของบ้าน
คลับแคลงใจที่คดีนี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
แต่จนถึงขณะนี้ตำรวจท้องที่กลับยังไม่สามารถดำเนินการใดๆได้เลย
แม้กลุ่มผู้ก่อเหตุก็เป็นเพียงวัยรุ่นธรรมดาธรรมดาในย่านนี้
ทุกวันนี้ผมอยู่แบบหวาดระแวง
ผมต้องตามหากล้องวงจรทุกที่

แต่กล้องที่ได้ก็คือมันใช้ไม่ได้
บางจุดที่มันควรจะเห็นนะครับ สี่ห้า ตัว
ไม่เห็นเลยไม่ใช้การไม่ได้เลย
ส่วนวินาทีที่เกิดเหตุไม่มีใครทราบแน่ชัด
นอกจากนายธนารักษ์เพิ่มโสภาหรือช้าง
เด็กหนุ่มวัย สิบห้า ปีว่าไปทำอย่างไร

แต่ทว่าคำบอกเล่าของช้าง

กลับพบว่าความรุนแรงที่เกิดขึ้นนั้น

เมื่อช้างได้ยินเสียงวัยรุ่นคู่กรณีส่งเสียงดัง
เขาก็เลยหันไปมองหาต้นทางของเสียงเหล่านั้น

กลับไปชักนำหายนะมาสู่ครอบครัวของเขา
จนต้องหนีเอาชีวิตรอดจากคมมีด
ในหมู่บ้านนี้มันไม่มีอะไรอยู่แถวนี้ก็รู้จักกันหมดไง ก็สนิทกันหมดอะแต่ว่าอยู่ๆมีวัยรุ่นเข้ามาอย่างเงี้ยมาตะโอ้เข้ามายันบ้านเลยผมบอกว่าอย่างนี้
เลยนะอย่างนี้มันไม่บ้านเมืองไม่มีขื่อมีแปรแล้วอะเล่นแบบนี้ผมรับไม่ได้บอกตรง น้องบอกว่าตรงนั้นน่ะ เขามายืนอยู่ประจำแล้วน้องเนี่ยคือออกมาเพื่อจะกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตัวน้องชายเองไม่แน่ใจว่าเป็นใคร

แต่น้องยืนยันแน่ว่าไม่รู้จัก
เพราะว่าตอนที่เขาตะโกนเขาไม่รู้ตะโกนหาใคร
ตะโกนหาใครแต่น้องอะไปมองหันไปมอง

ในใจน้องชายของผมก็คิดว่าอาจจะเป็นคนอื่น
พอน้องขี่รถหนีมันก็เลยมากวดน้องแทน
ทางเดียวที่จะทำได้คือการสอดส่องดูแลความปลอดภัยเพียงลำพัง
เพราะชาวบ้านในชุมชนต่างหวาดผวา
ไม่มีใครกล้าหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยชี้เบาะแส
แหล่งอาศัยของโจสุดกร่างกลุ่มนี้
หนำซ้ำการพึ่งกระบวนการยุติธรรมก็เหมือนยังคงไม่พบทางสว่าง
เมื่อตำรวจในท้องที่ก็ทำได้เพียงให้ครอบครัวครอบครัวนี้
ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานและรับปาก
จะเร่งดำเนินการให้อย่างรวดเร็ว
เท่ากับว่าแสงสุดท้ายที่ครอบครัวเพิ่มโสภาจะสามารถพึ่งพาได้
จึงมีเพียงสื่อโซเชียลมีเดียที่อาจจะช่วยชี้เบาะแสให้โจ๋กลุ่มนี้
ถูกดำเนินคดีได้โดยเร็ว